ติดตามความคืบหน้ากรณีที่พระเกิดอาการคลั่ง
แล้วก็ไปใช้มีดจ้วงแทงพระอีกรูปหนึ่ง
ประมาณสักสิบสองแผลจนมรณภาพในงานนามัศกาล
พระธาตุพนมที่จังหวัดนครพนมนะคะ
ล่าสุดเนี่ยก็จับศึกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ผู้ก่อเหตุก็คืออดีตพระสถิตอินทิราชอายุสามสิบปีค่ะ
เกิดอาการคลุ้มคลั่งนะคะเนี่ยคุณผู้ชมเป็นภาพตอนเกิดเหตุนะ
ใช้อาวุธมีดจ้วงแทงตามหน้าอกท้องของพระทองภูลเรืองศักดิ์
อายุห้าสิบเจ็ดปีรวมสิบสองแผล
จนพระทองภูลมรณภาพ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เนี่ยคุณผู้ชมตอนเกิดขึ้นเนี่ยโอ้โห
คือเป็นงานบุญนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ
แล้วคนก็ไปร่วมงานกันเยอะ
เนี่ยคุณผู้ชมงานเนี่ยมันเกิดขึ้นภายในงานนามัศกาลองค์พระ ธาตุพนม นะคะ คน เจ็บไหม
ที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมค่ะ
หลังจากที่พระ คนที่ก่อเหตุเนี่ยใช้เป็นคนได้แล้วนะ

มาพักเพื่อร่วมงานบุญประเพณีกับพระอีกรูปหนึ่ง
ก่อนที่จะเกิดเหตุสลดนี้ขึ้นเนี่ยนะคะ
หลังเกิดเหตุค่ะตำรวจโรงพักธาตุพนมไปควบคุมตัวอดีตพระสถิต
พร้อมกับนำมา ลาศิกขาบท
ก่อนที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายคือแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ทางผู้ก่อเหตุยอมรับสารภาพบอกว่า
คือตอนนั้นมีความวิตกกังวลมีความหวัดระแวงว่า
พระที่ตัวเองไปจ้วงแทงจะเข้ามาทำร้าย
จึงตัดสินใจลงมือฆ่าซะก่อนคือชิงฆ่าซะก่อน
คาดว่าน่าจะมีอาการทางประสาทประสาทหลอน
แต่ทีนี้ถามว่าไปตรวจปัสสาวะหรือเปล่า
ตรวจนะคะตรวจปัสสาวะแต่ก็ไม่พบว่ามีสารเสพติดนะคะ
ล่าสุดในวันนี้นะคะพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีสพธาตุพนม
บอกว่าจะมีการสอบสวนเพิ่มเติม
เพื่อนำคำที่ให้การ มาประกอบสำนวนคดี

หลังจากนั้นก็จะนำตัวนายสถิต
ไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนครพนมเป็นผลัดแรก
ส่วนเรื่องของการทำแผนประกอบคำรับสารภาพเนี่ยนะคะ

เนื่องจากว่าผู้ต้องหาเองก็ยอมรับสารภาพทุกข้อกล่าวหา
แล้วก็ช่วงนี้ที่วัดเขามีการจัดงานใหญ่ด้วย

มีประชาชนมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวจำนวนมาก

ว่าอาจจะเกิดความวุ่นวายแล้วก็ไม่ปลอดภัยขึ้นได้
ก็เลยมีการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็สรุปสำนวน
ส่งให้อายการเพื่อพิจารณา
ส่งฟ้องต่อศาลจังหวัดนครพนมตามขั้นตอนต่อไปค่ะ